ได้แล้วสี่แชมป์เหลือเพียงแค่แชมป์เดียวนั่นก็คือในช่วงสุดสัปดาห์นี้
หลังจากปิดซีซั่นฟุตบอลโตต้าไทยพรีเมอร์ลีกแล้วเนี่ย
โมสรก็จะมีการเลี้ยงฉลองให้กับนักเตะแล้วก็สื่อมวลชน
รวมถึงประกาศนโยบายในฤดูการต่อไปด้วยนะครับ
งานเลี้ยงฉลองความสำเร็จนะครับถ้วยแชมป์เนี่ยถ้ามีในประเทศมากกว่าห้าถ้วยหกถ้วยเนี่ยบุรีรัมย์ก็ตั้งเป้าจะกวาดให้หมดเลยครับ บุรีรัมย์ก็จัดงานเลี้ยงโดยมีนักเตะทุกคนของสโมสรนะครับ
เดินทางไปร่วมงานโดยเฉพาะสองคนใหม่นะครับ
คุณภาพอย่างเจนิเฟอร์คิมแล้วก็ พี่โก้มิสเตอร์แซคแมน
โดยในช่วงแห่งการจัดคอนเสิร์ตสนุกสุดเหวี่ยงมากครับเจนิเฟอร์คิม
หยอกล้อกับบรรดานักเตะของบุรีรำโดยเฉพาะ
สอนชัยสุขล้อมที่โดนเป็นพิเศษจนซ้อตาย
กรุณาชิดชอบก็ถ่ายรูปลงมาล้อในอินสตาแกรมเลยครับ
ไปทุบโต๊ะนะครับคุณเจนิเฟอร์คิมตามสไตล์คนโสดนะครับ
เช่นเดียวกับบรรดานักเตะตัวหลักที่ถือว่าเป็นตัวฮา
ประจำสโมสรนั่นก็คืออันเดสตูนเยสกองหลังชาวเวเนซุเอล่า
ที่จูงมือเพื่อร่วมทีมขึ้นไปเต้นนะครับในเพลงขอใจเธอแลกเบอร์โทรครับ
งานค่อนข้างจะไพรเวทนะครับแต่ว่าเมื่อมีสื่อไปก็ไม่ต้องห่วงนะครับ
ภาพแบบนี้หลุดออกมาแน่นอนย้ำอีกครั้งนะครับ
ที่สนามสุพัชลาศัยนะครับบัตรตอนนี้น่าจะเกลี้ยงเป็นที่เรียบร้อย